นี้นะคะชวนเด็กรวมถึงผู้ใหญ่หัวใจเด็กไปเที่ยวกัน
เขาเปิดโซนใหม่ล่าสุดของสวนสนุกเลย
ชื่อว่าโซนโฟโตเปียนะคะเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ
แล้วก็ที่โซนนี้นะมีการประกวดด้วยคุณผู้ชม
ให้ไปประกวดกับกิจกรรมภาพถ่ายในการคว้ากล้องท่องโฟโตเปีย
โอ้โหชิงเงินรางวัลเป็นแสนเลยนะ
จากไปเล่นเครื่องเล่นสนุกแล้วยังไปถ่ายรูปกันได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ประกาศผลผู้ที่ชนะเรียบร้อยแล้วด้วย

ภาพถ่ายมุมสูงของดินแดนโฟโตเปีย มหัศจรรย์แห่งจินตนาการ
โดดเด่นด้วยแสงไฟยามเย็นสาดส่องขึ้นไปยังตัวประสาท
ของนายเสกสรรสาวรสคือผลงานชนะเลิศ
ในการประกวดภาพถ่ายคว้ากล้องท่องโฟโตเปีย

ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
โดยกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนกว่า สามร้อย คน
ส่งภาพสวยเข้าร่วมประกวดจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ภาพ
มุมที่จะถ่ายผมก็เลือกอยู่หลายมุมเหมือนกัน
กว่าจะได้มุมนี้แล้วก็เป็นภาพนี้ที่ ช่วงแสงเย็นครับ
แล้วก็มีประสาทที่เปิดไฟพอดี
ผมจะกลับบ้านแล้วแหละวันนั้นก็ประสาทเปิดไฟ

ครับก็เอามุมสูงแล้วกันก็ได้เห็นหมดเลย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประมูลภาพถ่าย
พัดฉัดบริรักษ์ในดินแดนโฟโตเปีย

ให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน